มาต่อกันที่อันนี้อีกยังเป็นเรื่องราว

เขาว่ากันว่าอีกแล้วค่ะเขานี่ใครก็ไม่รู้
กัสจังจีรามีการโพสต์ลงในโซเชียลส่วนตัวนะคะบอกว่า
ถึงเวลาแล้วนะคะที่ต้องบอกเลยว่า
ทำเอาชาวเน็ตก็สื่อไปถึงนางเอกพันล้าน

ตอนนี้มันถึงเวลาที่ตอบแทนคนคนนั้นแล้วค่ะ
เหมือนกับว่าอยู่ดีกัจจังก็มาโพสต์

ถูกกระแสโจมตีพอดีมันจังหวะเดียวกันพอดี

คนทำอะไรไว้สักวันมันก็เผยมาเอง
ถึงวันหนึ่งเราจะเคยโดนมองเรื่องแย่ที่มีเรื่องกับเขา
ทั้งที่เราโดนกระทำให้เสียใจนะ
แต่ว่าเราไม่สวยเราไม่ดังเท่าเขา

ไม่ได้ว่านะแต่ว่าเป็นการปลอบใจตัวเอง

คนนอกวิจารณ์กันไปไม่รู้หรอกว่าเราโดนอะไรจากคนคนนั้น
ไม่รู้เลยว่าเราต้องแบกรับอะไรในช่วงเวลานั้น
เอาเป็นว่าตอนนี้อโหสิกรรมไปหมดแล้ว

ใครทำอะไรไว้สักวันมันจะเปิดเผยของมันเอง
กรรมไข่กรรมมันแล้วกันเนอะส่วนเราก็ทำดีต่อไปค่ะ

จะโพสต์ตอนไหนก็ไม่โพสต์ด้านมาโพสต์ช่วงนี้
หลายคนก็เลยโยงไงเพราะว่าเขาเคยมีประเด็น
การรักสามเศร้าเราสามคนกัสดังโดมใหม่
ซึ่งตอนนั้นคุณโดมกับคุณใหม่เขาก็ยืนยันว่าเขาเป็นเพื่อน

เกิดสปาร์คกิ้งอะไรสักอย่างกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ณจุดนั้นก็ทำให้คุณโดมกับกัจจังไปต่อกันไม่ได้
ใช่ใช่เพราะหลังจากประเด็นนั้นก็เลิกกันเลยนะ
โดมกับกัจจังเนี่ยเลิกเลย อ๋อ อืม
แซ่บเรื่องนี้บอกเลยว่าแซ่บ
ยาวค่ะ ถึงบางอ้อ
ถ้าอยากได้ข้อมูลมากกว่านี้เดี๋ยวรอพรุ่งนี้คุณใหม่ดาวิกาไปออกงานนะ

เรื่องราวดราม่าเสื้อผ้าหน้าผมของเธอเนี่ย
ตกลงแล้วมันเป็นยังไงค่ะ ค่ะ